เลี้ยงก็เลยก็มากมายมากมายไปแล้ว
เลี้ยงจราเข้เลี้ยงเต่าใช่ไหมคะ
บางคนเลี้ยงไก่อันนี้อาจจะคุ้นเคยหน่อยเหมือนกัน
แต่จะเลี้ยงไก่เฉยเนี่ยนะคะมันก็ธรรมดาเกินไป
ต้องเลี้ยงไก่แบบพิถีพิถันธนุถนอมใส่ใจมัน

เปิดเพลงให้มันฟังแล้วเป็นยังไงก็ไปดูคลิปนี้ล่ะค่ะ

ไม่ออกครับคุณช่วยแปลให้ผม
อันนี้คือเสียงวิทยุใช่ไหมคะ
รุ่นนี้ยังคงอยู่คิดดูแล้วกันนะ
เพลงนี้หรือเสียงเมื่อสักครู่นี้
เจ้าของบอกว่าไม่ได้เปิดให้คนฟังนะ

มันจะพูดภาษาไก่อะไรเหรอวิทยุ
เออเนี่ยคุณผู้ชมไก่ที่พี่เขาเลี้ยงไว้

นาวาโทประทวนมาเอกค่ะ

ที่บ้านหนองยะปล้องหมู่หนึ่งตะบนห้วยยาง

ขุดบ่อเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่พันธุ์เอาไว้ด้วย

ต้องมาเปิดเพลงให้ไก่ฟัง
คือที่นี่มันมีทั้งเป็ดทั้งไก่

มันไม่ได้กลับบ้านมันกลับไปอยู่ในเหล้าของมัน
เออแม้เป็ดยังอยู่ในเล้าไก่ยังอยู่ในเล้า
คุณจะตามมันไปทำไมคุณชนะ

โอ๊ยผมไม่ชอบหรอกไปในเล้าไม่ดี
อไม่เข้าเล้าเนี่ยดีแล้วเนี่ยไปนับไข่สิ
ไข่ออกมาเยอะมากนะคะ
เพราะว่าตั้งแต่เปิดเพลงให้มันฟังเนี่ยโอ้โห

การเปิดเพลงให้ไก่ให้เป็ดฟังเนี่ย
คุณภาพของไข่ที่มันเบ่งออกมาเนี่ย

เออออกมาแล้วเนี่ยมันได้ฟองใหญ่ฟองโตแล้วคุณภาพดี

ใช่ไหมคะเหมือนเราแหละเนอะ
ได้ฟังเพลงเพราะกินอาหารอร่อย
เราก็จะมีความสุขเบิกบานทำงานก็ดีเหมือนกันเลยค่ะ
เนี่ยค่ะพี่เขาก็เลยเปิดเพลงให้เป็ดไก่ฟังนั่นเอง